กลับมาติดตามข่าวจากเช้าข่าวชัดโซเชียลกันต่อค่ะ
อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างกล้อง
ในการตรวจจับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎจราจร

ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ใช้แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
คืออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ากล้องมันหน้าตาเป็นยังไง

คุณผู้ชมครับพลตำรวจรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ตรวจความเรียบร้อยการใช้กล้องตรวจจับความเร็ว
เพื่อออกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎจราจร
ที่เห็นอยู่เป็นสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ

จะใช้เป็นลักษณะของการถ่ายภาพแล้วก็ภาพจะคมชัดมากคุณผู้ชม
เห็นป้ายทะเบียนชัดเจนเลยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยใช้เป็นวันแรก
เคลื่อนที่ระบบใหม่ซึ่งสามารถบันทึกได้ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
แล้วก็สามารถซูมให้เห็นป้ายทะเบียนรถใบหน้าคนขับขี่ชัดเจนเลยนะคะ
เพื่อใช้ตรวจจับผู้ฝ่าฝืนกฎจราจร
ทั้งผู้ที่ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะ
โดยภาพถ่ายจะมีความคมชัดสูง
แล้วก็จะถูกส่งไปที่สถานีตำรวจนครบานประจำท้องที่

ส่งไปยังที่อยู่ของเจ้าของรถ
คนที่ได้รับใบสั่งต้องชำระเงินภายในเจ็ดวัน
ถ้าไม่ชำระเงินตามกำหนดตำรวจจะออกใบเตือน
แต่ถ้าหากยังไม่ชำระอีกภายใน สามสิบ วัน
ซึ่งก็จะส่งผลกับการต่อทะเบียนรถ
หรือการทำธุรกรรมกับรถในอนาคตด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่ใช้กล้องตรวจจับค่ะ
พบว่ามีผู้กระทำความผิดกฎจราจรกว่าสามร้อยคน
โดยพฤติกรรมการกระทำความผิดส่วนใหญ่ที่พบ
คือรถจักรยานยนต์วิ่งในช่องทางด่วน
รถจักรยานยนต์ย้อนสอนรถจักรยานยนต์วิ่งบนทางเท้า
รถใช้ความเร็วเกินกำหนดและรถที่เปลี่ยนเลนในที่คับขันนะคะ
มาตรการนี้เป็นนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาตำรวจตั้งด่านซ้ำซ้อน
และป้องกันการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ขณะนี้บังคับใช้ทุกพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วนะคะ
และอย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่าง
สำหรับกล้องเนี่ยค่ะมาสดในรายการเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือหน้าตาของกล้องที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะใช้นะคะ
เป็นรองผู้บังคับการจราจรแล้วก็อีกสองท่านด้วย

ประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้ให้ฟังกันใช่ไหมคะ?

มีประสิทธิภาพทำอะไรยังไงได้บ้างคะ
กล้องนี้นะครับก็อยากอธิบายว่าเป็นกล้องสำหรับ ถ่ายตรวจจับความเร็ว
แต่ด้วยคุณภาพของมันซึ่งซึ่งราคาแพงมากนะฮะหลัก แสนนะฮะ อืม

กี่แสนคะกี่แสนคะ ผมจำราคาไม่ได้สักเท่าไหร่นะ
ล้านสาม อ๋อที่ที่บอกจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่หลักแสน
ล้านสาม ฮะ ต่อตัวเหรอ คะ มีกี่ตัวคะเนี่ย ล้าน สาม เอ่อ
ของที่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตเนี่ยของเรามี สอง ตัวนะครับ
แล้วก็จำได้ว่าทางกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยได้กระจายไปทุกกองบังคับการอื่นๆนะครับ
อีกส่วนหนึ่งซึ่งอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้ว่ามีประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนตัวตัวเองเลยนะคะเคยโดนมีกล้องถ่ายภาพรถ
แล้วก็เห็นป้ายทะเบียนรถชัดเจนเลยเป็นกล้องแบบเก่า แบบใหม่นี่มันจะชัดกว่านั้นอีกเหรอคะ
คือแบบนี้เนื่องจากคุณภาพมันสูงมากนะครับมันสามารถที่จะซูมได้แม้แต่รถที่วิ่งด้วยความเร็วนะครับ ค่ะ
ระยะไกลเนี่ยเรายังสามารถจับได้นะครับแล้วก็ดึงมาซูมเป็นทะเบียนใกล้ๆได้
เพราะฉะนั้นการเอาภาพมาถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยมันเรียกว่าทำได้อยู่แล้วเพราะคุณสมบัติมันสูงมากนะครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาคนที่ฝ่าฝืนกฎจราจรนะ คือปัญหาอะไรบ้างคะท่านรองคะ เอ่อจ
หนึ่งเลยนะครับไม่เคารพป้ายหรือเครื่องหมายบนพื้นทาง
เส้นเส้นทึบก็ชอบปาดนะครับ จอมปาดจอมเบียดทั้งหลายเนี่ย ค่ะ
นะครับอ่าที่ห้ามจอดก็จะจอดอย่างนั้นนะ ครับ แล้วก็อ่า ค่ะ
รถจักรยานยนต์ไม่วิ่งชิดขอบทางด้านซ้ายแล้วก็มาวิ่งในช่องทางด่วน
นะครับ เพราะวิภาวดีเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ
ในช่องทางด้านขวาสุดหรือเรียกว่าช่องทางด่วนห้ามวิ่งอยู่แล้ว
สำหรับรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ความเร็ว เพราะเราดูแลรับผิดชอบถึงดอนเมืองโทเวย์ด้วย
นะครับก็จะมีรถที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ
ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ อันนี้จะเป็น ข้อหาหลัก
ในพื้นที่เราที่ตรวจพบการทำความผิดบ่อย
แต่พื้นที่อื่นก็คงจะมีสภาพที่แตกต่างกันไปครับ อืม
รองแล้วมันทำงานยังไงคะ กล้องตัวนี้นะครับ
ก็คือเราจะเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะ plan เลย
เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการถ่ายภาพแบบวิดีโอ
นะครับ ถ้าเป็นความเร็วเราก็จะตั้งความเร็วไว้
ที่ลิมิตความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดพอค่ะ
วิ่งมาด้วยความเร็วที่เกินปั๊บมันก็จะโชว์เป็นตัวเลขเลย
แล้วก็กดเป็นภาพบันทึกปั๊บ คืออันนี้ต้องมีคนคอยกดบันทึก
หรือว่ากล้องจะทำด้วยตัวเองเลย อ่าต้องมีคนคอยกดบันทึก
ก็คือมีคนมอนิเตอร์ตลอดเวลา อ๋อ ใช่ครับค่ะ
ถ้าขับมาเร็วมากก็จะถ่ายภาพได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
จะเห็นชัดเลย ใช่ไหมคะ ก็ได้ครับ เมื่อกี้ได้เคยพูดคุยกับ
ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับล่าสุดว่า เจ้าตัวเคยถ่ายได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ ค่ะ
ตัวเขาบอกว่าเขาน่าร้อยเก้าสิบกว่า
จะเห็นว่ามีมีเพื่อนท่านอื่นนะครับที่ที่คอยดูแลกล้องตัวอื่นอยู่
บอกว่าอาจจะเกินถึงสองร้อย นะครับ ค่ะ อ๋อ
ขับมาเร็วขนาดไหนเราก็มั่นใจว่ากล้องตัวนี้เนี่ย
จะสามารถตรวจจับถ่ายภาพเอาไว้ได้ ค่ะ ใช่ครับ
จากมีการติดตั้งกล้องก็ต้องเพิ่มจำนวนของเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ประจำกล้องด้วยถูกต้องไหมคะ ใช่ครับคือต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำกล้อง
แล้วก็ต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่สามารถที่จะเอาภาพจากกล้องเนี่ย
มาในใช้ในการออกใบสั่งด้วย ค่ะ ก็ลดคำครหาเรื่องของการตั้งดงตั้งด่านอะไรแบบนี้ด้วยมั้ย
ท่านรองคะ เอ่อลดแน่นอนเพราะว่าภาพเนี่ยมันฟ้องนะครับมันจะลดการโต้แย้งนะครับ อืมค่ะอืม
ลดการโต้แย้งได้และที่สำคัญเนี่ยการชำระค่าปรับเนี่ย
เขาก็ไม่ต้องมาชำระค่าปรับการชำระค่าปรับมีอยู่สามส่วนนะครับ
ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางผู้กองสุรชัยเนี่ยอธิบายดูนะครับ พอค่ะ ครับผม
พอไม่ได้เจอกับเจ้าหน้าที่โดยตรงแล้วเนี่ยในเรื่องของการทุจริตเนี่ย
ก็จะน้อยไป อาจจะให้ผู้ กองสุรชัยลองอธิบายว่ามีการชำระค่าปรับเส้นแบบไหนบ้างอืมค่ะเชิญค่ะ อ๋อ
ครับผมตอนนี้ช่องทางการชำระค่าปรับนะมันอยู่สามช่องทางก็คือ
หนึ่ง โดยถือใบสั่งนะครับมาที่สอนอนะครับ ค่ะ
สองก็คือทางไปรษณีย์และ สาม เป็นช่องทางที่
ตอนนี้เพิ่งเพิ่มเข้าใหม่เพื่อความสะดวกของประชาชนเนี่ย
ก็คือช่องทางทางธนาคาร สามารถที่จะนำใบสั่งหรือใบ ค่ะ
มีมีความสะดวกมากกว่า และเมื่อชำระเสร็จแล้วเนี่ยอ่า
ระบบจะตัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับออกจาก ผู้กระทำความผิดเลย อืม

ไม่ใช่ว่าจะต้องเอาใบเสร็จไปบอกกับเจ้าหน้าที่

จ่ายเสร็จจบ ถ้าไม่จ่ายล่ะคะ ครับผม
ไม่จ่ายเราก็จะมีมาตรการนะครับ

ภายในสามสิบวันไม่ได้รับแล้วไม่ไม่ชำระภายในสิบ สามสิบวันเนี่ย
เบื้องต้นคือ เจ็ด วันนะครับ แต่ว่าเราจะออกเนี่ย

ก็คือจะ มีอาจจะเป็นการระงับการจดทะเบียน ค่ะ อื
เพราะว่าระบบออนไลน์ก็คือจะเชื่อมโยงข้อมูลกันหมด
ใช่ครับ เป็นการบูรณาการนะครับผม อืม ค่ะ
อันนี้นับตั้งแต่วันที่ได้รับส่งมาถึงบ้านใช่ไหมคะ

ก็คือให้เวลาถึงสามสิบวันเลย

วันก่อนคือกำหนดหลักคือ เจ็ด วัน

สิบ วันก็จะ ส่งเรื่อง ต่อ ครับผม ใช่หนังสือเตือนครับผม จะมีหนังสือเตือน ครับ

ที่บอกว่าจะมีกล้องตั้งจับความเร็วเอาไว้

เขาถามเลยว่าวิ่งความเร็วได้เท่าไหร่ครับ
แล้วชานเมืองความเร็วให้วิ่งได้เท่าไหร่
อันนี้สำคัญนะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดความเร็ว
เข้าใจคลาดเคลื่อนกันกลายเป็นว่าผิดอีก
ความเร็วนะครับต้องนี่เอาตามกฎหมาย

ก็คือวิ่งไม่เกินแปดสิบเซฟสุด

คือก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเองก็เคยถูก
โดนถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้าง
มีปัญหาเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการตั้งด่านบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ
ทางเจ้าที่เองพอมีการใช้เทคโนโลยีแบบนี้แล้วก็มีการปรับปรุง
เรื่องของการดูแลเรื่องของกฎจราจรแบบนี้เนี่ย
เรามั่นใจในเรื่องของการทำงานว่าประชาชนจะเข้าใจเรามากขึ้นไหม
จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือมากขึ้นไหมคะ
ผมมั่นใจว่าจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับ
คือเราต้องเข้าใจว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ตำรวจโดน วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
เพราะว่าเนื่องจากกฎหมายความผิดจราจรเนี่ยมีมีเยอะมาก
บางทีจับไปเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของเรื่องหยุ่มหยิมนะครับ

เองทำไมต้องจับด้วยทำไมต้องออกใบสั่งด้วย
นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เทคโนโลยีสามารถทำได้ เราจะใช้เทคโนโลยีทำนะ ครับ ค่ะ ค่ะ
อะไรข้อหาบางข้อหาที่เทคโนโลยีไม่สามารถทำได้จะใช้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำ
เพราะฉะนั้นมันก็จะลด ผลกระทบกระทั่งลงไป
อย่างเช่น รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ชัดเจนค่ะ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบซ่อนนะครับไม่ต่อภาษีอันนี้ต้องใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำ

งั้นการโต้แย้งที่บอกว่าอะไรนิดหน่อยมันไม่ใช่ละนะครับ
พอมีกล้องแบบนี้แล้วเนี่ยการตั้งด่านตรวจจะยังมีไหมคะ
หรือว่าจะลดน้อยลงจะยังไงไหมคะ ครับ
การตั้งด่านตรวจโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะยังต้องยังคงมีอยู่ นะครับ ค่ะ
แต่อาจจะลดน้อยลง เพราะว่าด่านตรวจเนี่ยผมอยากจะเรียนให้เข้าใจว่าไม่ใช่แค่เป็นการกวดขันวินัยจราจรนะครับ
แต่ว่าเป็นในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมด้วย นะครับ ค่ะ
และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าจะเป็นโดย คนเนี่ย
ยังไงต้องทำงานควบคู่กันไปโดยตลอด นะครับแต่ก็อาจจะลดน้อยลง

ครับคืออย่างนี้ครับกล้องเนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าใช้แต่กล้องตัวนี้อย่างเดียว ค่ะ ค่ะ
กล้องตัวนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของกล้อง ทั่วไปนะครับ กล้องจะมีอยู่สองแบบคือกล้องเคลื่อนที่นะครับแล้วก็กล้องประจำที่
เราจะกดมาช่วงที่มันเข้ามาใกล้ที่สุด

แต่กล้องนี่มันจะจับมันจะจับความเร็วมาตั้งแต่
ตั้งแต่ระยะยิงเราร้อยพันแปดร้อยเมตร

อย่างนี้ต้องอยู่กับมันกี่ชั่วโมงต่อวันคะเนี่ย

แล้วต้องจ้องตลอดเลยป่ะคะ ก็เราก็เราก็

เพราะว่ารถรถที่ใช้ความเร็วต่ำกับรถที่ใช้ความเร็วสูง

มันพุ่งมาเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันต้องเร็วเกิน

คุณผู้ชมสงสัยค่ะ ส่งคำถามมาว่า
พอส่งเป็นภาพเนี่ยไปยังตามที่อยู่ใช่ไหมคะ

ถ้าเกิดเราจะเถียงว่าภาพมันจะรู้ได้ยังไงว่าขับเร็ว
จะมีอะไรบอกได้เพราะมันภาพเป็นภาพนิ่ง
ถ้าจะโต้เถียงได้ไหมว่าก็เห็นแค่ภาพ

คือจะขึ้นแม้แต่พิกัดในการตั้งกล้องชัดเจน
คือเขาจะเถียงไม่ได้เลยว่าคุณโดนตรงไหน
มีความเร็วขึ้นโชว์นะครับ

มีวันที่ ด้วย มีเวลาด้วย ราย ละเอียดคือจะ อ๋อ
โต้แย้งได้แต่คิดว่าคงไม่ชนะว่าอย่างนั้น ครับ
บอกว่าแล้วรถบรรทุกผักหลังคาสูง
วิ่งชิดขวาตลอดเนี่ยผิดกฎหมายไหมคะ?
ด้วยรถของเอ่อรถบรรทุกนะครับ

อีกท่านหนึ่งคุณออดอ้อนบอกว่า

บับตำรวจจะบังคับขนส่งไม่ให้รับต่อทะเบียนได้หรือเปล่า
ถ้าไม่ไปจ่ายเนี่ยแล้วมันมีการเอ่อ
ประสานงานกันแล้วกับขนส่งแล้วหรือยัง อ๋ออันนี้ผมตอบเรื่องนี้ได้นะครับ
และรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ได้มีการตั้งคณะกรรมการ
นะครับในการแก้ไขปัญหาการจราจร

ซึ่งด้านที่หนึ่งเป็นด้านในเรื่องของกฎหมาย
นะครับในการแก้กฎหมายต่างๆ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยกำลังมีการประชุมกัน
เพื่อต่อไปถ้าไม่มาชำระ
ขนส่งก็จะอายัดทะเบียน
นะครับ ก็เรียกว่ากฎหมายก็จะก็จะเสร็จแล้วนะครับ
มีในเรื่องของอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง

บอกว่าเมื่อไหร่จะยกเลิกเปอร์เซ็นค่าปรับ
เรื่องเปอร์เซ็นต์ค่าปรับเนี่ยต้องขออธิบายตรงนี้เลย
จริงๆ คนคิดว่าตำรวจเนี่ยจะได้ค่าปรับเยอะ ค่ะ
ผมจะบอกว่าค่าปรับที่จะได้ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งคน

นะครับสมมุติเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ ยี่สิบ คนในในที่ทำงาน

แต่ทุกวันนี้ค่าปรับของการทำความผิด

อืม เพราะฉะนั้นที่เกินควรกว่านี้เนี่ย

รัฐก็เอาเงินส่วนนี้มาดูแลนะครับระบบทุกๆอย่างของประเทศอีกทีหนึ่ง
แต่ความผิดที่ประชาชนทำผิดยิ่งมากขึ้นเนี่ย
ก็กลับคืนสู่รัฐกลับคืนสู่สังคมอยู่อยู่อยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะแบบนี้จากการมีกล้องมาช่วย

อยากจะให้ท่านรองได้พูดถึงว่า
มีความมั่นใจขนาดไหนว่ามันจะช่วยช่วยลดปัญหา
เรื่องของการทำผิดกฎจราจรแล้วมันก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ

ครับก็ผมมีความมั่นใจมาก
เพราะว่างานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตเรานะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำการใช้กล้องนี้เนี่ย
มาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำ ไปนะครับ ค่ะ

สอง ถ้ามีปัญหา
เขาสามารถที่จะมาดูภาพย้อนหลังได้

แล้วกล้องเราก็ได้มีการตรวจสอบอย่างถูกต้องมาตลอดเนี่ย
มันก็จะไม่มีปัญหาในการโต้แย้งนะครับ
แล้วก็สามทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกลัว
คือแต่ก่อนเราต้องใช้คนเนี่ยกลัวตำรวจถึงไม่ ทำผิด ค่ะ

แต่ต่อไปเนี่ยถ้าเรามีกล้องติดทุกที่นะครับ
คิดดูว่าติดทั้งกรุงเทพ
คนก็ไม่รู้ว่าจะมีตำรวจไม่มีตำรวจ
แต่คนเนี่ยจะกลัวความผิดเพราะกลัว ไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกจับเมื่อไหร่ ค่ะ
นั้นก็จะเกิดความระมัดระวังนะครับ
มีการรักษาวินัยในตัวเองมากขึ้นนะครับ
ผมก็เชื่อว่ายิ่ง เราสามารถควบคุม
หรือว่าตรวจสอบการทำความผิดได้นะครับมากขึ้นเท่าไหร่
พี่น้องประชาชนก็จะมีความเกรงกลัวนะครับ
แล้วก็อยากจะใส่ใจในเรื่องกฎหมายจราจรมากขึ้น
คงจะไม่มีแบบนิดเดียวเองเล็กๆน้อยๆเองนะครับ
ก็สุดท้ายก็อยากจะฝากว่าวินัยจราจร
มันเป็นเรื่องของมันสะท้อนวินัยชาตินะครับ
เราอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กน้อย
ที่เราเห็นว่ามันมันไกลตัวเรานะครับ ปล่อยผ่านไป
ก็อยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญ เพราะอย่างในกรุงเทพมหานคร ผมว่าเรื่องปัญหาการจราจรนะครับ มันเป็นปัญหาที่น่าจะใกล้ตัวเรามากที่สุด แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้ว ค่ะ
ช่วยเราล่ะ อืม ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสาม ท่านนะทั้งอุตส่าห์เอากล้องมา
แล้วก็อธิบายถึงเรื่องของวิธีการในการใช้

ผู้กำกับหัวหน้าสถานีงานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต

แล้วก็ดาบตำรวจกันตชาติเนื้ออ่อนผู้บังคับหมู่งาน

ขอบคุณทั้งสาม ขอบคุณทั้งสามท่านมากค่ะขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมคะวินัยจราจรเนี่ยสำคัญจริงๆ สวัสดีครับ

เหมือนที่ท่านรองบอกกันนะคะการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ถ้าทุกคนมีวินัยเนี่ยเชื่อเลยว่าจะลดอุบัติเหตุได้จริงๆบนท้องถนน

ดีนะคะ มาแล้วกล้องตัวนี้